นิวเคลียร์ท้องแล้วค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน

เหมือนเรารุ้นกับเขามานานนะคะแล้วเมื่อวานนี้

ลงไอจี เออน้องนิวเคลียร์หันษาหรือว่าน้องของคุณอุ้มลักษณานะคะเคลียร์สาวคนสวยของคุณ นี่โชว์ท้องเลยนะคะแล้วก็เพ้นคำว่า loading สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือน้องกำลังมาแล้วแหละพร้อมกับแคปชั่นว่าในที่สุด baby ก็มาแล้วนั่นเองนะคะ นี่ไงภาพนี้
ฝากพี่ป้าน้าอาด้วยเห็นไหมเขาฝากเจ๊มาเนี่ยฝากพี่ป้าน้า
ร้องไห้ผิดหวังเจ็บตัวสู้เพื่อเบบีมาหลายรอบ นี่เนี่ยอย่างที่บอกไปเนี่ย
เขาแฮสแท็กอย่างที่พี่แจ๊คพูดนะฮะส่วนสามีสุดล่ำค่ะ
ดีเจเพชจ้าก็โพสต์ภาพรถซิ่งคันโปรดของตัวเองแล้วก็ภรรยา
แถมยังมีรถคันจิ๋วให้เป็นตัวทานของเบบีตัวน้อยด้วยนะคะ
พร้อมกับแคปชั่นว่าในที่สุดก็มาสักทีนะลูกพ่อ คนลุ้นกันเยอะไปหมดนะฮะ
ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนที่เคยอวยพรด้วยนะคะ
ส่วนพี่สาวเอามากันให้หมดเลยคุณพี่สาวอุ้มลักษณะแล้วก็เพื่อนในวงการบันเทิง
แพคอีคุณพ่อเนี่ยมันแย่งซีนตาซะละเกิน
อันนี้ก็ผ่านแอปพลิเคชันด้วยแต่พี่เพชจ้าก็กล้ามเขาดีจริง
แต่ว่าอย่างที่นิวเคลียร์โพสต์หลายคนก็บอกตายแล้ว ชีวิตหมูกระทะฉันพังละ

กำลังท้องไงคุณพี่อุ้มบอกว่าแสดงความยินดีกับน้องสาวด้วย
เพราะว่านิวเคลียร์เองก็ใช้วิธีทางการแพทย์อย่างที่คุณผู้ชมรู้เนาะ
รอบแล้วเจ็บตัวด้วยทั้งฝากไข่ทั้งฉีดฮอร์โมน
แล้วก็ได้ผลคราวนี้ดีใจด้วยจริงนะคะ

แล้วก็ทางบันเทิงไทยรัฐของเราก็โทรไปถามแล้วนะคะคุณนิวเคลียร์
นิวเคลียร์บอกว่าหนูยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ซึ่ง

คิดว่าคงจะมีอีเวนต์ติดต่อแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยินดีด้วย เดี๋ยวไปตามในอีเวนต์ได้นะจ๊ะ ส่วนอีกคู่
รวยมากโอ้แล้วเขาบอกว่าจัดที่
พาซ่าแอดทินีคุณผู้ชมค่ะ
กันตรงกระต่ายแม็กซิมก็เมื่อก่อนอาจจะเซ็กซี่อลังการโอ้ออกงานทีแหวกหน้าแหวกหลัง
คุณผู้ชมคะบ้านปลายดูสิแฟนหน้าดีมาก
เธอฉันไม่ไปเขาอัดคลิปมาให้ฉัน

แล้วสามีเขาแอ้วเอิญฉันด้วยนะ

อืม วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก

ตื่นเช้าแล้วก็แบบว่าโอ้ยเพื่อนๆแบบ
มาร่วมงานเยอะมากค่ะ ทุกคนให้ความร่วมมือ
แต่วันนี้เห็นบอกน่าเสียดายที่แจ๊กกะลีนไม่
ใช่เสียดายที่แจ๊กกะรีนมาไม่ทัน
ชอบเป็นการส่วนตัว อยากเจอตัวจริง เพราะว่าถ้า
พลาดไม่ได้เจอตัวจริงมาหลายงานแล้ว
แน่นอนว่ายังทำงานค่ะยังไม่รีบมีน้องค่ะ
ก็ขอทำงานก่อนแป๊บหนึ่ง ขอเที่ยว ครับครับผม

ก่อนค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งสามีของเขาชื่อคุณณเศษนะคะ
ซึ่งก็เป็นโอ้โหคนร่ำรวยคนรวยนี่แหละค่ะ
นามสกุลก็โอ้โหยืดยาวยาว

คือฉันแบบอยากรู้ว่านามสกุลอะไรนี่แหละค่ะ
ก็ทำธุรกิจนะคะเป็นนุ่มนอกวงการนะคะ
ทางบันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอแสงความยินดีด้วยนะคะ